ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาชูวิตตีแสกหน้ากันแล้วค่ะ
แล้วก็ได้เวลาแจกเสื้อกันด้วย

ทำตามกติกาไม่ยากค่ะคุณผู้ชม
แอดไลน์กับไทยรัฐเป็นเพื่อนกันก่อน
แล้วก็แสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวนี่แหละ
ที่คุณชุวิตวิเคราะห์ตีแสกหน้า
ที่สำคัญนะแฮชแท็กตีแสกหน้ามาด้วย
เราจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ

เสื้อยืดตีแสกหน้าคนละตัว
แจกกันวันละสามตัวนะคะ
กันถึงหกตุลาก็บอกกันทุกวันล่ะค่ะ
คุณนิวเมื่อกี้ผมไปเดินตลาด
ผมไปเจอคนสุพรรณว่าขอเสื้อผม

แจกสดอะก็เจอล่ะเขาถามผมอะ

แล้วเขาก็บอกว่านายกเนี่ยก็ไปสุพรรณนะคุณนิวรู้ไหมว่าผมเนี่ยก็อยู่สุพรรณมาก่อนนะ

ไทยไงกับท่านบรรหาร นายกเนี่ยท่านไปที่สุพรรณไปคอรมอสัญจร
ยุธยาสุพรรณเป็นพวกภาคกลางแหละนะ
เพราะผลโพลเนี่ยวันก่อน

เขาบอกว่าประชาชนส่วนมากก็อยากจะให้มีการเลือกตั้ง

ส่วนอีกสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เขาก็บอกว่าอยากให้รอหลังสักปีนึง

นี่คุณอยากเลือกตั้งมากไหม ผมว่า
ผมว่าคนอยากเลือกตั้งนี่มันพวกนักการเมืองหรือเปล่า

นักการเมืองตกงาน ผมก็มา

หรือว่ารอการเลือกตั้ง
ทีนี้ถ้ารอการเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะเร็วนะ

แต่มันก็ดูเหมือนยังไม่แน่นอนนะคะ
เขาบอกว่าเอาสองร้อยสี่สิบวันหรือแปดเดือน
นับจากวันที่รัฐมนูลผ่าน

เมษาหกศูนย์นะครับ
เขาบอกว่าให้กฎหมายลูก

แล้วก็พักการเมืองเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้ยังไม่ถึง มันของยากนะ
มันลำบากนะอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันนะฮะ

ก็ต้องโละใหม่หรือยังไง

เขาอยากจะโละใหม่เพื่อสัญหาใหม่นะฮะ
ผมว่านะประชาชนถ้าเกิดเขา

บางคนเขาก็บอกว่าไม่ผ่าน

อะไรตีมาเป็นข้อเลยอะไรที่ผ่านอะไรที่ไม่ผ่าน
เรื่องของการปรับทุจริตก็ยังไม่ได้
เอา เอาเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนเอาเรื่องแรกก่อนเอาเรื่องความมั่นคงก่อน โกงก็
ความมั่นคงเนี่ยรัฐบาลอสชเนี่ยผ่านไหม?
รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยเรื่องความมั่นคง ก็ยังมีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ผมว่า
ก็โอเคนะเออเรื่องความมั่นคงเนี่ย ผมถือว่า น่าผมถือว่าแกสอบผ่านนะ ถ้า เพราะเป็นคอสชหรือเปล่า
ถามจากนักการเมืองเก่าอย่างผมนะ นะเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการกุมกันเรื่อง
ระบงระเบิดตรวจสอบเอาอย่างพระมงกุฎอะ
ก็จับตัวได้ ที่นั่นน่ะที่สี่แยกราชประสงค์ ก็จับได้
ที่สารพระพรม ผมผมดูว่าก็ผ่านนะ ถือว่าผ่าน
ถ้าถ้าเรื่องความมั่นคงเนี่ยเรื่องภาคใต้เนี่ยมันเป็นปัญหามานานนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกแหละมีปัจจัยมาเยอะ
เรื่องของการคุยการต่อลองเรียกกลุ่ม พวกโจร
ที่เขาต้องการที่จะต้องการเรียกร้องอะไรต่างเหล่านี้นะฮะ
เราไปเรื่องที่เศรษฐกิจผ่านไม่ผ่าน
เรื่องเศรษฐกิจนี้อาจจะไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องเศรษฐกิจก็อาจจะมีการพูดเขา
ทีนี้มันก็ต้องพูดภาวะเศรษฐกิจทั้งโลกด้วยนะ
ต้องให้ความเป็นธรรมซะหน่อยนะฮะ
คือในประเทศไทยเนี่ยเรื่องเกษตรพืชผลเป็นยังไง

ไม่ใช่ที่เขาบอกว่าราคายางนี่มันไม่ไหวมันถูกนะ
ข้าวมันก็ไม่ไหวนะหกเจ็ดพันนะ
ผมว่าเรื่องเกษตรกรรมนี่ก็คงจะต้อง
รัฐบาลทหารนะคุณจะไปเก่งเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ
แล้วเรื่องของเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกี่ยวพันกับราคาโลก

วันนี้ท่านนายกก็ไปที่สุพรรณนะ

ก็คุยกับใครบ้างอะ
คุยกับคุณท็อป
คุณท็อปเนี่ยก็คือคุณวราวุฒิ ค่ะ

ลูกชายนายบรรหารศิลปะอาชา
คือนายบรรหารเนี่ยมีลูกสามคนนะฮะอ่า
มีผู้หญิงสองคนผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
คุณท็อปเนี่ยก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วพูดง่ายนะ
แล้วก็สุพรรณเนี่ยคุณนิวคงทราบนะ
ไปที่สุพรรณนี่สมัยก่อนเขาไม่เรียกสุพรรณใช่ไหม
เขาเรียกบรรหารบุรีนะครับ
คือคุณบรรหารเนี่ยบริหารจัดการสุพรรณจนกระทั่งแบบว่าคน

นายกประยุทธ์เนี่ยท่านไปบอกบอกแหมน่าจะ
ถ้านักการเมืองที่สุพรรณเนี่ย

เป็นแบบคุณบรรหารแล้วก็ขอให้ทำไม่ใช่แบบคุณบรรหาร
ขอให้ทำเมืองอื่นจังหวัดอื่น

ให้ดูแลจังหวัดอื่นด้วยไม่ใช่ดูแลแต่จังหวัดสุพรรณนะครับ
คุณประพัฒน์นะก็ประพัฒน์โพธิสุทนคุณประพัฒน์นี่เป็นนักการเมืองอาวุโสนะ
อยู่กับคุณบรรหารอย่างคุณจองชัยเที่ยงธรรม
คุณประพัฒน์เป็นนักการเมืองอาวุโสที่อยู่กับพักชาติไทยมานาน
คนรุ่นใหม่ๆก็คุณกรวี นะ ปริศนานันทกุล นะฮะ บุญวร วี ค่ะ
คุณลูกลูกนี่เป็นลูกลูกชายคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลแล้วก็
มีคนใหม่เช่นคุณเสมอกัน เที่ยงธรรมลูกชายคุณจองชัย
เป็นรุ่นใหม่แล้ว คุณประพัฒน์นี่แกไม่มีลูกนะฮะ
แกไม่ได้แต่งงานด้วยนะฮะ ทีนี้คุณประพัฒน์เนี่ยแกมีความเชี่ยวชาญเรื่องข้าวก็คงไปคุยกัน
ที่คุณประพัฒน์บอกว่าไง คุณรู้ไหม เอ้าก็บอกว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยนะถ้ายังไม่พร้อมเนี่ย ไม่ต้องรีบหรอก ว่าไงคะ
คุณประพัทธ์บอกอย่างนั้น คุณประพัทธ์บอกบอก คือนายกเนี่ยพูดเสร็จ
นายกก็บอกให้คุณประพัฒน์พูดคุณประพัฒน์ก็พูดบอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ต้องรีบหรอกนะถ้ายังไม่พร้อมเนี่ย ก็ไม่ต้องจะรีบไปทำไม นะฮะ

คืออย่างนี้คือสมัยก่อนเนี่ยผมเล่นการเมืองเนี่ยคือฟังนักการเมืองต้องฟังสองที นะฮะอย่าฟังทีเดียว คือฟังคุณประพัฒน์พูดเนี่ย บอกว่าไม่ต้องรีบ นะ ค่ะ
จริงก็ต้องเข้าใจว่าการเมืองในจังหวัดสุพรรณเองเนี่ยก็ไม่นิ่งเหตุที่ไม่นิ่งก็เพราะว่าวันนี้นายบรรหารไม่ได้อยู่เสียแล้ว
เหมือนหัวเรือไม่อยู่แล้ว อ่านะฮะการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขนาดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยที่คุณบรรหารอยู่ นะฮะ คุณประภัตรก็บอกไม่ต้องรีบ ค่ะ
ก็คืออาจจะยังไม่มีคนที่จะมาช่วยบริหารอะไรที่มันแน่นอน
ครับที่ยังไม่มีแล้วครับก็คุณท็อปนี่แหละคุณวราวุฒิเนี่ยแกเป็นหัวหน้าพัก
ความหมายก็คือทางการเมืองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นของตาย
ไม่ได้แบบสมัยก่อนขนาดสมัยคุณบรรหารอยู่เนี่ยหลัง
หลังนี่ก็ยังพลาดไปให้พักอื่นไปสักคนนึงเนี่ย
ในอนาคตก็อาจจะยังไม่แน่ ก็ยังไม่ต้องรีบก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่ต้องรีบ
คือนักการเมืองก็ต้องพูดอย่างนั้นว่ายังไม่รีบ
นี่ฟังครั้งแรกนะ อ่านี่ฟังครั้งแรกถ้าฟังครั้งที่สองก็คือ
จริงอาจจะยังไม่พร้อมในตัวพักของ คุณคุณวราวุฒินะ
คือพักชาติไทยพัฒนาใช่ไหมผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนชื่อหน่อยนะเปลี่ยนชื่อกันไปเปลี่ยนชื่อกันมา
เพราะว่าโดนยุบไปทีนึงนะฮะทีนี้เป็นแนวการเมืองเนี่ย
ถามว่ามีการเลือกตั้งเร็วดีไหม
คือมันก็จะเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนได้มีส่วนร่วม
อย่างเต็มที่ก็จะมองแบบนั้น ทำไมล่ะ ใจเย็น
ก็เขาบอกว่าอีกไม่นานตามเพลงเนี่ยจะคืนความสุขให้อีกไม่นาน
อ๋อนี่ฟังมาสามปีแล้ว ค่ะ คือ คือผมว่านะถ้าเกิดยังไม่ปลองดองทีเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเกิด มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วก็จะที่จะมีปัญหากันอีก ค่ะ อ๋อ

ใจเย็นเย็นนะฮะรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เขากำลังบริหารทุกอย่างกำลังเข้าที่
ท่านบอกท่านเป็นกรรมการ ท่านไม่ได้เป็นคนเล่น ค่ะ
ท่านเป็นกรรมการท่านจัดการเรียบร้อยแล้วนะ

ผมคิดว่าเร็วไปก็มันก็อาจจะมีปัญหานะ
แต่ช้าไปคือมันก็ไม่ใช่ดี
เขาบอกว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ได้ให้เร็วแล้วก็ไม่ได้ให้ช้า
ขอให้มันถูกสถานการณ์ถูกจังหวะ นะฮะ
ถ้าเกิดรัฐบาลอยู่นานไปอาจจะมีคนต่อว่า
ก็อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อ
กำลังมันเลยคุณผู้ชมอดใจรอสักครู่เดียว
เดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อเรื่องของผลโพลค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
หลายคนก็พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้ง
แล้วก็อาจจะสนใจนะว่าจะได้เลือกตั้ง

คุณชุวิตคุยเอาไว้เบรกที่แล้วว่าเลือกเร็ว

แล้วแค่ไหนแต่พอดีเอาอะไรมาวัดนะคะ
ก็คือสถานการณ์ต้องสุขงอม
เท่าที่ผมดูทุกวันนี้นะยังไม่สุขงอม
วันใช่ไหมเขาบอกกฎหมายลูกจะต้องออก
สองร้อยสี่สิบ วันนับจากวันที่รัฐธรรมนูญผ่าน
ก็คือรัฐมนุนผ่านเมื่อเมษาหกศูนย์ก็ประมาณตกปลายปี
กฎหมายลูกทั้งหมดเนี่ยจะต้องผ่าน
หลังจากนั้นแล้วก็คงใช้ระยะเวลา
ท่านก็บอกว่าประมาณเดือนกันยาเนี่ย
กัญญาหกหนึ่งนะกัญญาหกหนึ่งก็เลือกได้แล้ว
นะครับ ของพวกนี้คุณนิวครับ
เร่งมากเนี่ยมันก็ไม่ดี

ก็จะมีนักการเมืองออกมาพูดออกมาวิจารณ์
ถ้าคุณเอาไว้พร้อมเนี่ยพักการเมืองแต่ละพักเนี่ย

นายบรรหารก่อนแล้วกันเนี่ยอยู่ชาติไทยเนี่ย
คุณประพัทธ์บอกเองบอกว่ายังไม่ต้องรีบหรอก

คือเขาพร้อมเขาไม่พร้อมเขาไม่บอกหรอกว่าเขาไม่พร้อม
ตอนนี้ยังประชุมพักยังไม่ได้เลยจะไปพร้อมยังไง
เพราะเขายังไม่ได้ให้ประชุมพัก
คอสชยังไม่ได้ให้พักการเมืองทุกพักเนี่ย

อยากคุย กันแล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ร้อง
อยากจะประชุมพักการเมือง
คือท่านผู้ชมครับทุกวันนี้ยังไม่ได้ประชุมนะฮะ
คือการประชุมของพักการเมืองเนี่ยเขากำหนดไว้เกินห้าคน
มาซ่องสุมกันเกินห้าคนไม่ได้นะเรื่องเกี่ยวกับการเมือง

เกินห้าคนจะมาคุยเรื่องการเมืองไม่ได้
พักการเมืองต่างยังไม่สามารถที่จะเรียกประชุมพรรคการเมืองได้เลย อืม
พรรคประชาธิปัตย์พร้อมไม่พร้อม
เดี๋ยวก็บอกว่าคุณอภิษฎเดี๋ยวก็บอกว่าคุณสุเทพไง
เขาก็บอกว่าคุณสุเทพก็อาจจะไปตั้งพักการเมืองใหม่หรือเปล่า
นะ แปลว่าก็ยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างอะไรเลย นะ
หรือว่าพักเพื่อไทย
อันนี้พักใหญ่ ยิ่งไปกันใหญ่เลย พรรคเพื่อไทยนะฮะ
พักเพื่อไทยแม้กระทั่งหัวหน้าพัก
ที่มันเป็นคนรู้จริงว่าใครเป็นหัวหน้าพัก
แม้ก็ว่าพักเพื่อไทยจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องการทำงานของคอสชก็เป็นแนวการ พูด วิพากษ์วิจารณ์
แต่ถามว่ามีความพร้อมไหมก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะฮะ
ที่สำคัญก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะเอายังไง
เรื่องสสสวที่มาสวจะเอายังไง
การเลือกตั้งจะเป็นยังไงผสมกันแล้วจะเลือกยังไง
ต่างเหล่านี้มันเป็นสูตรที่ต้องคำนวณ
เพราะว่าจากการเป็นรัฐบาลมันไม่สามารถที่จะ
ผมดูแล้วมันมัน ยังไม่ยังไม่พร้อมครับนะ แม้ว่าจากนี้ไปอีกหนึ่งปี ไม่น่าทันหรอ
ผมก็ว่ายังยังคือปีนึงเนี่ยมันนานนะคุณนิวครับทางการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
ไปพูดถึงปีนึงไปคิดถึงปีหนึ่งมานาน
มันดูนานแต่ถ้านับเป็นเดือนแต่ละงานต้องมีขั้นตอนการพิจารณา
ยกเว้นว่ารัฐบาลท่านประยุทธ์เนี่ยสะดุดขาอันนั้นเร็ว
สะดุดค่ะเหมือนเกิดอุบัติเหตุเรื่องของการ
ครับมีอุบัติเหตุทางการเมืองนะฮะ
เพราะการเมืองในประเทศไทยเป็นการเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าสะดุดสะดุดหมดนะฮะ
อยู่สมัยก่อนเนี่ยคุณทักษิณว่าโอ้โหแข็งแกร่ง
รัฐบาลภักดิ์ไทยรักไทยแข็งแกร่งมาก
โอ้โหเป็นสอสอ พัก เดียว ฐานเสียง ก็เยอะอ่า
ไม่เคยมีมาก่อนเลยพักเดียวจัดตั้งรัฐบาลได้
ค่ะ ทำได้แต่ ท้ายที่สุด
ไม่ถึงปีลงนะฮะตอนนั้นปีรู้สึกอะไรปีอะไรล่ะ
พอปีสี่เจ็ดใช่ไหมสี่เจ็ดหรือไงที่เลือกใหม่
อยู่ไปได้ปีนึงปีหรือสองปีก็ไม่ไหวแล้ว
มีการประท้วงมากขึ้นแล้วก็มีการรัฐประหาร
คือทางการเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่วนมากจะสะดุดขาตัวเอง
ผมก็หวังว่ารัฐบาลชุดนี้คงจะบริหารได้
จัดการปัญหาต่างได้
ถ้าเกิดจากการอย่างนั้นได้เราก็รอเลือกตั้ง
ผมก็จะได้ไปหย่อนคุณนิวก็ไปหย่อนบัตร
และหวังว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้ว
มีรัฐบาลแล้วก็จะไม่มีการประท้วงกันใช่ไหม
ก็คงอยากจะให้ประเทศสงบร่มเย็น
ปรองดองกันแล้วนะมีการปรองดองกันไม่เอาแบบเก่าแล้วนะ

เพราะว่า สามสี่ ปีเนี่ยเขามี ท่านประยุทธ์ก็มีอะไร
มียุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวางแผนกันไปถึงยี่สิบปีเลย

สองพันห้าร้อยแปดสิบ แล้ว ค่ะ ก็วางเลยด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรมอะไรเป็นยังไง นะครับ
คือสามารถที่จะวางแผนได้นานอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องดี
แต่จะทำต่อได้ไหม แต่จะได้ถึงยี่สิบปีหรือเปล่าเนี่ยก็เราก็ไม่รู้นะฮะเพราะ
แต่ละปีแต่ละปีมีการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจการเมือง

การวางแผนไกลไปถึง ยี่สิบ ปีก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดี

นะครับ วางไปก่อนละกันแล้วในฐานะประชาชนก็เตรียมไปใช้สิทธิ์
ทำตัวเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีแล้วก็หวังว่าจะมีนักการเมือง
ถ้าท่านประยุทธ์ก็บอกบอกว่าหวังว่าจะมีนักการเมืองคือทาง

เหลือแต่ที่ดีไว้ นะไอ้ที่ไม่ดีขอให้น้อยหน่อย ค่ะ อะก็
เดี๋ยวมาดูกันนะที่ทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไร
ที่มันชัดแล้วเนี่ยมันราคาเหล้าบุหรี่นะ
กันยาขึ้นมาแล้ว คุณไม่ต้องไปสนใจหรอก
คุณไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเหล้าคุณไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่

คือรัฐบาลเนี่ยสมัยก่อนเขาเอาตามมูลค่า
ตามมูลค่าเนี่ยก็หมายความว่ามูลค่าของเหล้าหรือบุหรี่เนี่ย

มูลค่าของสินค้าคุณมาสำแดงไว้เท่าไหร่
เขาก็จะบวกภาษีไป

นะคือ ปริมาณนี่หมายถึงปริมาณแอลกอฮอล์ครับ
ปริมาณแอลกอฮอล์หรือปริมาณของบุหรี่

ตอนนี้เขาเอาทั้งสองอย่างเลย
คือใช้วิธีทั้งสองวิธีเลยทั้งปริมาณทั้งมูลค่าด้วยทั้งปริมาณด้วย

เหล้าเนี่ยเขาคิดภาษีตามดีกรี
ดีกียิ่งแรงเขายิ่งคิดแพง
ภาษียิ่งคิดแพงพูดง่ายว่ากินเหล้า
เหล้าขาวใช่ไหมสี่สิบดีกีคิดแพงนะ
ดังนั้นดีกีที่น้อยเขาก็ขึ้นภาษีน้อย
อันนี้เขาบอกว่าเหตุที่เป็นอย่างนี้
ก็เพราะเขาคำนึงถึงสุขภาพของประชาชน

เขาไม่ได้ว่าขึ้นภาษีอย่างที่ท่านประยุทธ์บอก
ไม่ได้อยากได้เงินไม่ใช่รัฐบาลถังแตกแล้ว

คืออยากให้ทุกคนเนี่ยแบบห่วงใยสุขภาพเห็นว่าแพงก็ไม่อยากซื้อ
หรี่ก็เช่นกันครับบุหรี่ราคาถูกเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาก
บุหรี่ราคาแพงเนี่ยคือขึ้นน้อย
เพราะก็บอกไอ้ที่แพงมันขึ้นแพงแล้วส่วนที่น้อยเนี่ยขึ้นมาก
เดิมเนี่ยห้าสิบเอ็ดบาท นะบุหรี่ไอ้ยี่ห้ออะไรนะ ค่ะ
วันเดอร์หรืออะไรเนี่ยที่เป็นบุหรี่ ราคาถูกกว่าห้าสิบเอ็ดบาทตอนนี้ขึ้นเป็นหกสิบบาท
ส่วนบุหรี่ต่างอื่นเนี่ยเขาก็ขึ้นนะ
สี่บาทห้าบาท นี่ใช่ไหมคะวันเดอร์รสอเมริกันรสเมนทอลอะไรเนี่ยนะ
หกสิบบาทแล้วแต่ก่อนห้าสิบเอ็ดบาท
หรือเกี่ยวกับเครื่องดื่ม
คุณนิวครับเครื่องดื่มที่คิดเอาตามความหวาน
คือหวานมากคิดแพงภาษีมากเออ

ถ้าหวานมากพวกน้ำอัดลมอะไรเนี่ยหวานมาก
ไอ้พวกซีโร่ไม่มีน้ำตาลมาก
คือคิด เอาถึงสุขภาพก็ถูกหน่อย
คือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะก็คิดภาษีเยอะ

ก็เหมือนกันก็คืออยากจะให้ประชาชนดูแลสุขภาพ

นี่ก็คือระบบของสรรพสามิตรนะครับ
ภาษีที่จะขึ้นถ้าผู้ที่ไม่ได้กินเหล้า
ไม่สูบบุหรี่ ก็ไม่ต้องสนใจ หรอกครับ นะครับ อืม สบายไป
ภาษีตัวนี้ที่รัฐเอามาเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นภาษีบาปใช่ไหม

เพื่อกลับมาดูแลประชาชน
เขาก็อ้างว่าไม่อยากให้ประชาชนไปเสียสุขภาพ
ไปเจ็บป่วยเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลแต่ละปีไม่น้อย

อะทีนี้ไปอีกเรื่องหนึ่ง นะ ค่ะ ผู้การวิสุทธ์ วิสุทธ์ใช่ไหมวิสุทธ์ไหนอะ พลตำรวจตรีวิสุทธ์วานิชบุตร ใช่ใช่ เป็นนายแล้ว

ถอดยศไปแล้วนะ ครับถูกถอดยศไปแล้วนะครับมีคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินใช่ไหม
ที่ดินคืออย่างนี้คุณเดียวครับ คงจะมีข้าราชการจำนวนมากปลายเดือนนี้ เกษียณ ถูกไหม ครับ ปีงบประมาณคือปีง เล่าให้ฟังหน่อยค่ะมันจะ สิ้นสุด เขา เรียกไงปีงบประมาณ
ประมาณเนี่ยก็นับสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยาเนี่ยแหละครับหนึ่งตุลาก็เป็นพลเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ บางท่าน ทำงาน
กี่ปีล่ะ สามสิบ ปี นะครับสามสิบห้า ปีกว่าจะถึง หกสิบ อายุ หกสิบ ก็คงใช้เวลาอยู่ค่อนข้างจะเนิ่นนานนะครับ เมื่อเกษียณความหวังว่าไงคุณ ค่ะ
จะมีบ้านใช่ไหม ก็ต้องมีสมบัติติดตัวบ้างล่ะ บ้าน ไม่ใช่ครับคือเขาอยากจะมี มีบ้าน
ภูเขา ภูเขาบ้างนะฮะหรือไม่ก็มักจะไปอยู่ก้ำกึ่ง
ที่ที่มันเป็นที่ที่บุกลุกนะครับเรามีในอดีตเนี่ย
มีการดำเนินคดีกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายคนนะฮะ
ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไปปลูกบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะไม่ว่าที่เขาใหญ่ นะครับ
เขาอะไรต่างเนี่ยนะหลายครั้งหลายคราครับ
ก็ไปพาดพิงไปทำไปถมลำลางสาธารณะนะ
ไปบุกลุกที่ป่าสงวนที่อุทยานนะครับ
หลายคนกลับตกกลายเป็นจำเลยนะครับ
แทนที่จะมีบ้านอยู่อาศัยยามแก่กลายเป็นมีคดี
ยามที่เกษียณ ผมว่าหนักนะฮะเพราะฉะนั้น
กฎหมายของประเทศไทยเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย ค่ะ

แปลว่าเราจะมีโอกาสไม่ทราบแล้วก็ทำผิดได้ง่าย
ถูกต้องครับหมายความว่าบางทีก็บอกว่า

คือเป็นที่ของชาวบ้านนะคุณนิว

ถ้าเป็นของชาวบ้านโดยแท้จริงโฉนดชาวบ้านพื้นที่ดั้งเดิม
คือถ้าผิดเนี่ยบางครั้งอยู่กับชาวบ้านไม่เป็นไร
แต่ถ้ามันมาอยู่กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แล้วไปปลูกบ้านหลังใหญ่
แล้วมีคนร้องเรียนคุณนิวคิดดูแล้วกัน

ไม่ใช่หรอกครับคือพอมีคนร้องเรียนมาเป็นเรื่องขึ้นมาพอตรวจสอบ

โดยเฉพาะที่เขาใหญ่เนี่ยผมกล้าบอกเลย นะ ผิดเกือบหมดนะฮะเพราะอะไรฮะเพราะที่เขาใหญ่เนี่ยถ้าไปปลูกใกล้อุ
นิคมสร้างของตนเองลำลางมุกลุกไง
โดยเฉพาะพวกรีส่งรีสอร์ทนะฮะพวกสนามก๊อฟนะฮะที่อยู่เขาใหญ่เนี่ย ตุ้มตุ้มต่ำต่ำ
วันไหนมีเรื่องขึ้นมาเนี่ยเขาไปลื้อไปค้นไปตรวจเนี่ยผิดหมด

ขับไปเดี๋ยวที่ห่างจากสองสามปีที่แล้วเยอะเลยค่ะ ก็ถูก
มันอยู่ที่ว่าจังหวะที่จะถูกร้องเรียนครับคุณนิวครับ
อย่างคุณวิสุทธิ์วานิชบุตรที่เป็นนายแล้วเนี่ยนะฮะ
ถูกหยอดยศนะเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันก็คิดว่าจะไปปลูกเอาตอนแก่
ปรากฏว่าไปปลูกแล้วไปทับถูกลำลางไปทับถูกอะไร
แล้วก็ถูกร้องเรียนแล้วก็ถูกสารลง
แล้วถ้า ถ้าไม่ว่าใครก็ตาม ข้าราชการประชาชนเราอยากจะมีบ้านมีที่ดินอยู่ใกล้ๆกับ วิวสวยๆแบบนั้นทำยังไงคะไม่ให้ไม่ไม่ให้ผิด อืม ครับ ครับต้องให้ แน่ใจแหละครับ นะซึ่งผมเ
ว่าไม่มีทางแน่ใจเลยครับ ถ้าเกิดปลูกไปแล้วแล้วก็ทาง อ้าว
เงียบอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นคนใหญ่คนโตเป็นข้าราชการแล้วถูกร้องเรียนเนี่ย
ตรวจสอบเนี่ยลื้อครับ ถ้าไม่ลื้อเนี่ย ก็โดนอีกครับ
มีเหมือนกันที่ลื้อแล้วเรื่องเงียบแล้วมีเหมือนกันที่มีเรื่องแล้วถูกลื้อ นะครับ อืม
เดี๋ยวเที่ยวหน้าเบรกเที่ยวหน้าเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติว่าโคโยตี้
โคโยตี้เนี่ยมันคืออะไรคือบางคนไม่รู้เรื่องฮะสาวโคโยตี้นี่แหละครับ
ได้ยินแต่ชื่อนะแต่ไม่รู้คืออะไรมาจากไหนอะสักครู่ช่วงหน้าตีแสกหน้ากันค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า จะเจอกันดึกหน่อยแต่คุณผู้ชมก็ยังเป็นแฟนคลับตัวยงนะคะ
ส่งไลน์มาร่วมสนุกกันแล้วก็ถามถึงโคโยตี้ยังเป็นยังไงคุณ
จริงเนี่ยก็คงจะไปเที่ยวดูโคโยตี้คืออย่างนี้ครับคุณนิวครับโคโยตี้เนี่ยมันเป็น
ภาษาสเปนนะเขาเรียกว่าหมายถึงสัตว์ที่อยู่ในป่าเนี่ย
ที่เหมือนกับสุนัขป่าเนี่ยที่เขาเรียกว่า
ตี้นะฮะแต่ภาษาสเปนเขาเรียกโคโยตี้นะฮะทีนี้โคโยตี้เนี่ยมันก็มาจากหนังฝรั่ง
เรื่องหนึ่งครับหลายสิบปีก่อนนะครับก็หมายถึงว่า
สาวเนี่ยมาเต้นท่าทางเซ็กซี่นะครับไม่ได้เปลื้องผ้านะ
ถ้าเปลื้องผ้าเนี่ยมันเรียกอะไร อา โกโก้นะฮะ อาโก โก้
มันต้องมีเสาคืออาโกโก้ไม่มีเสาไม่ได้นะมันมันแปลกเหมือนกันนะ
เสาเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับจับไว้หมุนไปหมุนมานะครับ
แต่โคโยตี้นี่ไม่มีเสานะ ไม่มีเสาพริ้วๆเต้นอะไรเงี้ยนะเต้นพริ้วๆ
คือเต้นให้เห็นอาการลีลานะก็เหมือนแมวยั่วสวาดแหละ
ทีนี้โคโยตี้ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแหละครับท่านผู้ชมครับ
คนที่ไม่รู้เรื่องก็ผมก็จะเล่าให้ฟังนะฮะ
โคโยตี้บางทีเราไปกินเหล้าหมายถึงคนไปกินเหล้า
ไปกินเหล้าเนี่ยพอมีอายุหน่อยถ้าเป็นเด็กเขาก็จะทำไม
ไปเต้นด้วยใช่ไหมอ่าเขาเด็กถ้าเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย
ถ้าเป็นวัยรุ่น ไปเต้น ไปเต้นกับโคโยตี้ด้วย
ไม่ใช่ครับเอาไปเต้นตามฟลอร์นะครับแต่ถ้าแก่แก่เนี่ย
เต้นไหวไหมผู้ชายนะฮะแก่ก็คงเต้นไม่ไหว
ก็อยากจะดูแหละดูอะไรมันจะไปดูผู้ชายเต้นไปเรื่องอะไร
มันก็ต้องดูผู้หญิงเต้นสิครับค่ะก็เลยมีคนมีความคิดว่า
เอ๊ะงั้นเอาผู้หญิงมาเต้นให้ดู ผู้หญิงมาเต้น อืม
ทีนี้การเต้นต่างของโคโยตี้เนี่ยก็เป็นการเต้นโดยแต่ละเพลงนะครับ
แต่ละคนมันก็มีเพลงของตัวเองแหละครับว่าซึ่งต้องขึ้นไปเต้น
เพลงนี้ดังก็ต้องขึ้นไปเต้นนะครับคือเขาจ้างให้ไปเต้น
หลังจากที่เต้นเสร็จแล้วก็ลงมานั่งดื่ม
การนั่งดื่มกับแขกเนี่ยก็พูดง่ายว่าเต้นเสร็จมานั่ง
เขาก็จะมีรายได้จากเปอร์เซ็นต์จากดื่ม เขาเรียกอะไร
ตัวอย่างเช่นดื่มเนี่ยผมคิดไว้สามร้อยบาท
ต่อต่อดริ้งต่อแก้วเนี่ยนะ drink เนี่ยก็อย่าคิดว่าเป็นล่งเป็นเหล้าเลยนะครับ
ก็บางทีก็อาจจะเป็นน้ำหวานเล็กแก้วนึงนะครับ
หรือถ้าบางคนโคโยตี้บางคนอยากจะกินเหล้าก็กินนะครับ
ก็จะมีรายได้จากตัวดื่มตัวนี้จากเจ้าของร้านนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นสามร้อยโคโยตี้นี่อาจจะได้หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
หนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณนิวก็อย่าไปคิดว่าโอ้โหทำไมมันล้อร้อยบาทล้อเล่นหรือเปล่า
เขาให้กันเป็นสิบดื่มเขาให้กันทีละสิบดื่มสิบดื่มก็ได้พันหนึ่งนะฮะ
แป๊บนึงได้สิบดื่มนั่งโต๊ะนี้ได้อีกสิบดื่มนั่งโต๊ะนี้ได้อีกห้าดื่ม
วันหนึ่งได้กันทียี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบดื่มก็ตกวันหนึ่ง สามสี่พันบาท นะฮะอืม
ทีนี้มันเป็นอาชีพนะฮะข่าวที่อ่านมาเนี่ย
คือเขาไปจับถูกเด็กคนนึงใช่ไหมแล้วก็มีการตบตี
เพราะเด็กคนนี้อายุต่ำกว่าสิบแปดมีการส่งโคโยตี้ไปสถานที่ต่าง
อันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นอาชีพนะฮะ
ถึงแม้ต่ำกว่าสิบแปดก็อาจจะเป็นโดนแค่ข้อหาใช้แรงงานเด็ก อืม
ถ้าถ้านะท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ค้าประเวณี
การค้าประเวณีมันก็ล่อแหลมนะครับเพราะว่าคุณไปเต้น
ถ้าคุณไปเต้นเสร็จคุณไปนั่งใช่ไหมพอคุณไปนั่งกับผู้ชายเนี่ย
นุ่งน้อยห่มน้อยไปนั่งแล้วมันจะเข้าเรื่องอะไรมันก็ต้องเข้าเรื่องนั้นแหละครับ
ก็คือเรื่องค้าประเวณีทีนี้การค้าประเวณีก็เป็นความผิด
การค้าประเวณีเนี่ย ต่ำกว่าสิบแปดมันยิ่งผิดหนักเข้าไปอีก
ทางปคมเนี่ยคือการปราบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย
ก็ติดตามอยู่นะครับทีนี้โคโยตี้เนี่ยมีทั่วไปครับท่านผู้ชมครับ
มีอยู่ทั่วไปเพราะเพราะว่ามันเป็นวิสัยของชายชาตรีนี่แหละครับ
ที่มักจะนั่งแล้วก็ต้องดูว่าคนเต้นก็เราไปในสถานที่ต่างเนี่ย
คุณนิวครับไปเที่ยวเนี่ยถ้าเราไม่เต้นเรานั่งเฉยมันเบื่อไหม
แบบไหนมันก็มีครับเพราะว่าตรงนี้แหละครับ
ที่สมัยก่อนคุณนิวคงยังไม่เกิดสมัยผมเด็กเนี่ยเขาเป็นบาลำวง
นะครับบาลำวงก็เพลงละห้าบาท
คือสมัยก่อนอาจจะเรียกจะเรียกอาจจะเรียกหางเครื่องหรือนักเต้นนักอะไรว่าไป
ก่อนเลยเรียกได้เลยครับคือบาลำวง
ใครจะมาลำวงล่ะ ถูกไหมแล้วไม่มีใครลำวง
มาแล้วนะครับมันเปลี่ยนคือพฤติการของ อุตสาหกรรมผมเรียกอุตสาหกรรม

แบบนี้นะฮะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะฮะ
คุณนิวฟังดูแล้วอาจจะตกใจว่าบางคนรายได้เป็นแสนนะ
ต่อเดือนฮะ ก็ฟังจากคุณชุวิตบอกวันหนึ่งสามสี่พัน

หมายถึงคนที่หาเงินเก่ง

ทักแขกโต๊ะนี้เดินไปแขกโต๊ะนู้น

ไม่มีการค้าบริการไม่มี
แต่เป็นการตกลงกันนอกสถานที่
เช่นเดี๋ยวไปเจอกันหลังเลิกงานที่นู่นที่นี่
อันนั้นนัดแนะกันอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างนี้ทางร้านหรือที่เป็นเจ้าของสถานที่
อาจจะไม่ได้รับรู้ นะครับแต่มันมีครับที่เจ้าของสถานที่รับรู้ด้วย ค่ะ
รับรู้นอกจากรับรู้แล้วยังมีสถานที่จัดบริการให้ด้วย
อาจจะเป็นห้องหับไว้ด้านหลัง
โดยเฉพาะในต่างจังหวัด
ในต่างจังหวัด แอบแฝง เหมือนแอบแฝงเหรอ
ก็อย่างว่าล่ะครับมันก็มีการที่จะเรียกไอ้คนนี้เต้นเต้นอยู่ได้ดูหุ่นด้วยได้เห็นด้วย อืม
ตกลงคนนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นผิดแน่นอน
คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเขา เขาเสริม มันมีคนมากระซิบ
มันมีคนมาคุณไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องนี้แหละครับ

ล่ะเริ่มได้เลยตั้งแต่
บางทีถ้าไม่มีมาม่าก็เด็กเสิร์ฟไม่มีเด็กเสิร์ฟก็กัปตัน

คือวิธีการที่ผมพูดเนี่ยเป็นการพูดจากประสบการณ์นะ

เพราะเนื้อข่าวจริงเนี่ยคนนี้
เด็กคนนี้เป็นโคโยตี้ซึ่งไปเรียน
แล้วก็มีคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือ
ป๋าชื่ออะไร ป๋าเกิด ป๋าเกิด
ป๊าเกิดคือผู้ที่จะเป็นเทรนด์
คัดเด็กมาแล้วมาฝึกเต้น ฝึกเต้นแล้วจะไปเต้นที่ไหนล่ะครับมันก็ต้องไปติดต่อใช่ไหมสถานที่ต่างๆที่เขาต้องการคน นะฮะ ก็ ส่งเด็กพวกนี้ไปไปเต้น นะครับทีนี้ลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหมาด้วย เพราะ อืมมีงานมี อีเวนท์ ที่ไหน ค่ะ เหมา
รมดาโคโยตี้เนี่ยไปก็ต้องไปด้วยตัวเองนะครับไปรับจ้างเต้น
ถูกไหมครับ แต่อย่างเงี้ยส่งไป ผมถามนิดนึงนะคุณนิวถ้าผมส่งไปเนี่ยผมต้องมีส่วนได้ด้วยไหมต้องได้ สิครับเพราะว่าผมสอนเด็กคนนี้มา เปรียบเสมือนนักมวยละ ค่ะ อืม คุณก็ต้องได้อะทำ ธุรกิจอะ ค่ะ
เอางี้ดีกว่าผมเอานักมวยคนนี้ไปต่อยที่เวทีนี้

ต้องได้ต้องได้ครับในรางวัลที่ที่ที่นักมวยคนนี้เต้น
ฉันใดฉันนั้นโคโยตี้ไปตะเวนเต้นหน้าที่ต่าง

ค้ามนุษย์ไหม อย่างนี้เข้าค้ามนุษย์ไหมอันนี้มันต้องไปตรองดูเหมือนกัน

ทางพลตำรวจตีกรชัยคล้ายคลึงท่านผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ก็ต้องคิดนะครับเพราะลักษณะแบบนี้
ถ้ามันไม่มีการเกี่ยวข้องกับการค้าบริการทางเพศ
อันนี้ก็คงจะชัดเจนระดับหนึ่งว่าอาจจะไม่ใช่การค้ามนุษย์นะฮะ
แต่ถ้าเกิดอาศัยรายได้นะอาศัยรายได้จากการทำงาน
แต่นี่จะเข้าไหมอ่าในกรณีเช่นเป็นนักมวยอย่างนี้
อย่างที่ผมยกตัวอย่างแล้วจะไปเรียกว่าเป็นการค้ามนุษย์ไหม

คือคือถ้าค้ามนุษย์มันก็ต้องอาจจะเป็นเรื่องของแรงงาน
กดขี่ข่มเหงกระทำชำเลาอนาจารย์
บังคับ เออ นั่นน่ะสิครับอันนี้บังคับหรือเปล่าล่ะ บังคับ ข่มขู่
ในกรณีนี้มีการตบตีนะฮะมีการ ต้องให้เด็กเนี่ยที่ที่ทำการ
เป็นโคโยตี้เนี่ยอายุไม่ถึงสิบแปดท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องให้สหวิชาชีพคำว่าสหวิชาชีพเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะฮะ
คือถ้าต่ำกว่าสิบแปดกฎหมายกำหนดว่าต้องให้สหวิชาชีพ
ซึ่งประกอบไปด้วยนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาอายการ คนต่างเหล่านี้
ไปสอบสวนแทนที่จะให้ตำรวจสอบสวนนะครับ
ตำรวจก็จะไม่มีสิทธิ์สหวิชาชีพก็คือบรรดากลุ่มคนที่มีอาชีพ
ซึ่งสามารถตามที่ศาลแต่งตั้งให้ไปสอบสวนเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ครับ
เพราะถือว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชน
อาจจะต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในหลายด้าน
มาหาข้อมูลจากตัวเด็กนะอันนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ทราบกันแล้วว่าตกลงเจตนาเป็นยังไง
จะได้ตัดสินได้ถูกว่าเข้าข่ายคดีอะไรกันแน่

เมืองไทยนี่มันมีทุกรูปแบบแล้วครับมีอะไรใหม่ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟังอยู่เรื่อยแหละครับ